ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนถึงขั้นไล่ยิงกันจนบาดเจ็บนะฮะ
คือถ้าต้นทางเลยเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากการกระพริบไฟใส่กัน นะ
แต่หลังจากนั้นมันจะมีอะไรตามมามันก็ต้องไปดูกันเป็นส่วนส่วนนะนะ
แต่ถ้าถามว่าเออกระพริบไฟใส่กันเนี่ยเออมันเป็นจุดเริ่มต้นจริงนะ

แต่มันต่อแล้วมันจะจบยังไงใช่ไหมมันก็เป็นแล้วแต่กรณีอีก
ท่านผู้ชมเจอรถข้างหน้าช้าเนี่ยทำยังไงดีนะ
กระพริบไฟใส่กันไหมนะ เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็ต้องไปช่วยกันนะครับ
คนที่ถูกยิงบาดเจ็บนี่ฮะนายจักรพันธ์สุขสุพลสิริอายุยี่สิบหกปี
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอนะครับกระสุนเข้าที่แขนซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็หัวไหล่ซ้ายหนึ่งนัดนะฮะบาดเจ็บอยู่บนรถนะครับ
อยู่บนถนนสายเอเชียในช่วงจังหวัดพระนครศรียุธยา
ท้องที่ของตำรวจสพออุทัยนะ รถของเขาก็เป็นกระบะ
เต็มคันรถเลยนะครับกระจกด้านคนขับนี่ฮะแตกละเอียดนะครับ
ขอบกระจกด้านล่างมีรอยกระสุนปืนอยู่หลายจุด โดนยิงเข้าไปหลายนัดนะ
แต่โชคดีเข้าแค่สองนะฮะปลอกกระสุนปืนเนี่ยเจอสิบเอ็ดปลอกอะ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ห่างจากรถของคนเจ็บไปอีกสักหนึ่งกิโลเมตร
จอดอยู่แล้วก็มีร่องรอยรูกระสุนปืนเหมือนกันตรงประตูข้างคนขับ
มีนัดเดียวคันนี้มีนัดเดียวนะครับคนขับไม่ได้โดนกระสุนนะครับ
ชื่อนายอัธวิทย์ใจห้าวนะ นายอัธวิทย์ให้การกับตำรวจบอกว่า
เมื่อคืนนี้เขากับน้องชายขับกระบะมาคนละคันรับต้นโกโก้มาจากเท่าแก่
ชุมพรจากทางใต้จะไปส่งลูกค้าที่เชียงใหม่
ทางภาคเหนือค่ะอ่าก็คงผ่านมาด้วยนะครับ
่งหน้าจะขึ้นเหนือนะครับมาถึงเมื่อคืนนี้กลางดึก
แล้วไปมีปัญหากับรถที่เป็นเพื่อนร่วมทาง
นายอัธวิทย์บอกว่ามีปัญหาเล็กน้อย
คิดว่าเจรจากันแล้วก็น่าจะจบ
แต่คู่กรณีกลับไปตามเพื่อนมาไล่ยิงแบบไม่ยั้ง
แถมยังลงจากรถมารุมทำร้ายต่อด้วยนะ
หลังจากไล่ยิงแล้วเนี่ยยังลงมาทำร้ายต่อด้วย
ก่อนที่จะปาดกันคือว่าผมอะตบไฟให้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
ก็ไม่ไม่ไม่ลงให้ผมใช่ไหมล่ะเพราะผมรถหนักอะ
แล้วทีนี้ผมก็เลยต้องลงลงท้ายเองเพื่อที่จะแซงเขาก็ไปต่อใช่ไหมล่ะ
แต่พอพอพอลงซ้ายมาปุ๊บเขาก็ลงกระจกยกนิ้วให้ผม อ๋อ
ก็นั่นแหละไปปุ๊บน้องน้องชายก็ตามหลังมาพอดี
แล้วทีนี้น้องน้องก็มาจอดข้างหน้าก่อน
ผมก็เลยจอดตามน้องเพราะไอ้คันที่คู่กรณีอะ
จอดแล้วนั่นแหละผมก็เลยลงไปคุยกันอ่านั่นแหละ
บอกพี่พี่ก็เมาผมก็รีบไปทำงานนั่นแหละก็ต่างคน
จนว่าน้องผมพูดบอกว่า ถ้าพี่ลูกผู้ชายจริงอะ
พี่ขอโทษได้ไหมที่พี่ยกนิ้วอะนั่นแหละ
ต้องหรอกไป ก็คือขี่รถออกมาเขาก็มาปาดปาดผมก่อนแล้วก็ไปปาดน้องนั่นแหละ
อืมคือถ้าฟังจากนายอัธวิทย์เนี่ยกระพริบไฟแล้วมันมีต่อ
จักรพันธ์คนเจ็บเนี่ยอาการปลอดภัยเจ้าหน้าที่ให้ออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อช่วงเที่ยงนะครับ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเมื่อคืนเขาขับรถมาถึงถนนสายเอเชีย
ช่วงหลักกิโลเมตรที่แปดเขตอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
นายอัธวิทย์ขับรถนำหน้ารถเขา แล้วเขาเห็นรถกระบะอีซูซูสีขาวคันหนึ่งขับช้า
แช่อยู่เลนขวา ก็เลยกระพริบไฟใส่ เพื่อให้หลบทาง
พอรถกระบะคันสีขาวหลีกทางให้ทั้งคู่นายอัธวิทย์กับนายจักรพันธ์
สองพี่น้องก็ขับรถกระบะขนต้นโกโก้ต่อไปตามทางตามปกติ
ขับต่อไปได้สักไม่เท่าไหร่ กระบะคันสีขาวเมื่อกี้ที่ถูกกระพริบไฟใส่อะ
เร่งเครื่องแซงหน้ารถนายอัธวิทย์และก็ขับปาดไปปาดมา
ก่อนที่คนขับรถกระบะคันนั้นจะขับมาขนาดข้าง รถกระจกลงแล้วชูนิ้วกลาง
เป็นสัญลักษณ์ด่าให้ ด่าด้วยด่าด้วยนะนอกจากชูนิ้วกลางแล้วด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
นายอัธวิทย์ ก็เลยพูดตอบโต้ไปว่าให้หยุดรถ ให้จอดแล้วลงมาคุยกัน

กระบะคันสีขาวคันนั้นก็หยุดนะ ทั้งสามคันก็จอดชิด ซ้ายข้างถนนหมด
ลงมาคุยกันสักห้านาที เนี่ยก็ไม่รู้คุยอะไรกันบ้างอะนะ
ก่อนจะแยกย้ายกันไป ก็เหมือนที่นายอรรถวิทย์บอกว่าคิดว่าเรื่องน่าจะจบแล้ว อืมค่ะ
คุยกันคิดว่าจะจบแล้วพอนายอัธวิทย์กับนายจักรพันธ์
ขึ้นรถขับออกไปทีนี้ไปได้สักไม่กี่กิโลเมตร
กระบะคันสีขาวเมื่อกี้ ขับมาอีก มาปาดใส่ปาดไปปาดมาเหมือนเดิมเลย
แต่ทีนี้ระหว่างที่รถกระบะคันสีขาวขับก่อกวนอยู่นะครับ
มีกระบะแต่งซิ่งโหลดเตี้ย มาอีกคันนึง คาดว่าจะเป็นพวกเดียวกัน
ขับมาด้วยความเร็วแซงเข้าช่องขวาสุดขนาดข้างรถนายจักรพันธ์
แล้วคนในรถกระบะแต่งซิ่งโหลดเตี้ยรถกระจกฝั่งซ้าย
เบาะนั่งข้างคนขับลง แล้วก็ชักปืนเก้ามมขึ้นมายิงใส่รถ
ทั้งรถนายอัธวิทย์กับนายจักรพันธ์คือยิงใส่มาไม่ต่ำกว่าสิบนัด
แต่ว่านายจักรพันธ์เนี่ยโดนเยอะนะฮะ โดนไปสองนัดที่แขนกับหัวไหล่ฝั่งซ้าย
นายจักรพันธ์ต้องหยุดรถ ส่วนนายอัธวิทย์พี่ชายก็ขับหนีขึ้นไปข้างหน้า
ไปหาป้อมตำรวจมีป้อมตำรวจพอดีแล้วก็แจ้งเหตุนะครับ
รถคู่กรณีสองคันก็จอดนะช่วงที่นายอัธวิทย์เขาเขาขับหนีไปเพื่อ
ไปหาป้อมตำรวจนะจักรพันธ์เขาถูกยิงเขาต้องเข้าข้างทางแล้ว ค่ะ
กระบะสองคันที่ตามมามีเรื่องเนี่ยก็จอดตรงรถนายจักรพันธ์
แล้วลงมากันประมาณสิบคน นะมายิงต่ออีก
มือยิงเนี่ยมาใช้ด้ามปืนทุบกระจกรถนายจักรพันธ์จนแตกอีก
ประตูรถแล้วก็รุมทำร้าย ทั้งทั้งที่นายจักรพันธ์ยังนั่งอยู่ที่เบาะคนขับแบบบาดเจ็บ
ถูกยิงตอบโต้อะไรไม่ได้ กลุ่มผู้ก่อเหตุก็รุมทำร้ายจนหนำใจ
แล้วก็กลับไปที่รถตัวเอง แล้วก็ขับหลบหนีไป
นี่นะฮะ โอ้โหสำหรับเส้นทางที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็คือจะเริ่มจากถนนสายเอเชียฝั่งมุ่งหน้าขึ้นภาคเหนือค่ะ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่เก้าเขตอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จุดแรกคู่กรณีขับรถแช่ขวา จนถูกนายอัธวิทย์
ขับรถกระพริบไฟใส่ ทำให้คนขับรถกระบะ
คู่กรณีไม่พอใจชูนิ้วกลางให้ ถัดจากจุดที่กระพริบไฟใส่อะค่ะ
สักสี่ร้อยเมตรคือจุดที่รถทั้งสามคันลงมาเคลียร์ปัญหากันนะคะ
ทั้งสามคันขับออกจากจุดที่สองประมาณสิบกิโลเมตร
เข้าเขตอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีธุยา
มีรถกระบะอีกหนึ่งคันขับตามมาสมทบเท่านั้นแหละ
มีการรัวยิงไม่ต่ำกว่าสิบนัดค่ะ วิถีกระสุนเข้าไปที่รถของนายจักรพันธ์
คนที่ขับตามแปดนัด ในแปดนัดนั้นโดนตัวนายจักรพันธ์สองนัดนะคะ
ส่วนรถของนายอัธวิทย์ที่ขับนำหน้าถูกยิงเข้าที่ประตูฝั่งขวา
เข้าไปแค่นัดเดียวค่ะ
คันนั้นเขาเป็นคนมาปาดหน้าพี่ชายผม
แล้วก็ให้ พี่ชายผมก็เลยเรียกจอดแล้วก็คุยกัน
แล้วฝ่ายนั้นเขาไม่พอใจครับ แล้วเขาลงมาสามคน
พี่ชายผมก็เลยเอกใจ ก็เลยบอกฝ่ายนั้นว่า
ต่างคนต่างย้ายขึ้นรถไปดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
เพราะผมก็จะไปส่งของกันพอผมกับพี่ชายผมขับรถออกไป
รถคันนั้นคู่กรณีเขาก็ขับปาดไปปาดมา
เหมือนขับยื้อเวลาให้พวกผมอะ แล้วก็มาคงจะเรียกพวกมันมาครับ
มีรถ กระบะ ไอออนิวครับอีซูซุออนิวสีขาวรถเตี้ยครับ
ขับมาไฟข้างผม แล้วก็ยิงกระหน่ำเลยครับ
ประมาณเกือบสิบนัดได้ยิงรอบคันผมถ้าผมจำไม่ผิดก็
ประมาณเกือบสิบคนครับ สองคันอะ รุมผมคนเดียว
อืมเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตามแต่ละจุด
แต่ละจุดตามเส้นทางเขาอะนะ นี่ไง นี่กล้องวงจรปิดนี่นะ
โอ้โห ซึ่งความคืบหน้าในการตามตัวคนก่อเหตุนะคะ
ตำรวจสภ.อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่าจากการตรวจสอบเส้นทาง
ทำให้รู้ว่าคนร้ายมุ่งหน้าไปทางอำเภอบางประหันตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
กลุ่มที่ก่อเหตุชุดสืบสวนบอกว่ามั่นใจว่าเป็นวัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีธุยา
น่าจะกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจะไปสังสรรค์กันมาแล้วมาเจอรถกระบะขนต้นไม้ถูกกระพริบไฟใส่ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
แต่ดูจากวิถีกระสุนที่ยิงเนี่ยเข้าประตูตรงที่คนขับเลยนะ คือกะเอาตายอย่างเงี้ย อ่าใช่ค่ะ จริงแล้วก็หน่ำยิงเลยอะ